ได้เวลาแล้วมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นคนโชคดีของวันนี้
จริงแจกกันไปหลายคันนี้ก็ใกล้จะถึงร้อยแล้วนะ

โอ้โหเลยมาสักพักแล้วแหละแต่ยังมีโอกาสนะคุณผู้ชม
ใครจะเป็นผู้โชคดีในวันนี้ไปติดตามกันเลยที่
สตูดิโอแจกโชค
ทุกอย่างต้องมีจุดเริ่มต้น อันนี้เริ่มแจก

จะได้ลุ้นมอเตอร์ไซค์กับทองคำมูลค่าหนึ่งล้านบาทได้ยังไงเล่า
เริ่มส่งตอนนี้ยังทัน ห้า สิงหาคมนี้

บา วแดง ช่วย คนไทยสร้าง อาชีพ ปี สอง โอ้ยทำยังไงดี ช่วงนี้มันเหมือนน้ำตาลต บาว แดง ช่วยคนไทยสร้าง อาชีพ ปีสอง ทำไมอะ

เดี๋ยวผมเติมน้ำตาลให้เอามา

จัดไป ทะเลยังมีเขาแต่ในใจเราน่ะมีแต่เธอนะ มามา
โอ้เธอเอาหวานเจี๊ยบ
จุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้โห

เอาไปขี่ก็ดูหล่อเอาไปต่อยอดสร้างอาชีพก็ดูดี

เธอน้ำตาลขึ้นกันหมดแล้วนะ

แต่อยากให้คุณผู้ชมได้ไปลุ้นโชคกันดีกว่าว่าใครจะได้เป็นเจ้าของมอเตอร์ไซค์คันต่อไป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

กติกาให้ทบทวนกันโอ้เธอ หวาน เจี๊ย บ หวานเจี๊ ยบ กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่ายเพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง
ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้นหรือส่งฝาคันโซคูณสอง
แล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบ ส่งที่กล่องรับชิ้นส่วน ตามร้านค้าที่ร่วมรายการ หรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว
เวลาเก้านาฬิกาสามสิบนาที
ยินดีด้วยนะครับพี่น้องครับ
ยินดีด้วยนะคะย้ำคุณผู้ชมเลยนะใครยังไม่ได้ส่งมารีบส่งเลยทั้งฝาคาราบาลแดงและฝาคันโซคูณสองนะคะ
ส่งมาร่วมสนุกกันได้จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้เลยนะ
เดือนนี้แล้วนะรีบส่งกันมานะครับ